ทำเกินไปหรือเปล่า น้องอุตส่าห์ปั้นดินน้ำมันอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย จะเอาไปส่งครู แต่ทีนี้ปั้นยังไม่เสร็จนะ วาง เออ ครับ ค่ะ
ทิ้งไว้หลังห้องอยู่ครูเห็นเฮ้ยแบบนี้ทำไมทำส่งมาแบบนี้ทำไมไม่มาวางไว้ที่โต๊ะครูล่ะทำลายทิ้งเลยฮะ
อีกรูปหนึ่งที่คุณแม่ของนักเรียนรายนี้เอามาโพสต์ไว้
นี่ฮะ เหลือแต่ไอ้แผ่นรองเป็นแผ่นไม้กระดานที่มันรองด้านล่าง
ดินน้ำมันที่ปั้นเป็นรูปทรงต่างๆโดนขูดทิ้งไปหมดแล้วครับ
คุณแม่ของน้องเขาโพสต์ข้อความระบุไว้ด้วยว่าบางทีครูก็ทำเกินไป
เกิดจากสาเหตุใดนั้นเนี่ย คุณแม่เล่าแบบนี้
ลูกแม่ทำผลงานศิลปะปั้นดินน้ำมันส่งครูแต่ทำยังไม่เสร็จเลย
แล้วลูกแม่ก็เลยเอาไปวางไว้บนโต๊ะหลังห้องก่อน
ทีนี้คุณครูมาเห็นคิดว่าผลงานมันเสร็จแล้ว
แต่วางทิ้งไว้ไม่ยอมมาส่งให้ถึงมือครู
ครูเห็นก็เลยทำลายซะเลยทำลายผลงานศิลปะทิ้ง
แล้วไอ้ทำลายไม่เท่าไหร่ คุณครูเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
ขูดดินน้ำมันออกทั้งหมดต่อหน้านักเรียนด้วยฮะ
แล้วก็เอาดินน้ำมันทั้งหมดมาปั้นรวมกัน
สีมันผสมกันไปทั้งหมดเลยไม่สามารถนำมาใช้ต่อได้
โอ้โหแล้วลูกแม่เห็นเสียใจเลย
ลูกแม่อุตส่าห์นั่งทำนั่งปั้นผลไม้เอ่อนั่งปั้นผลงานจนดึกจนดื่นเลย
ลูกมาเล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ฟังแม่ แม่เป็นแม่คนอะ
หัวหกคนเป็นแม่ได้ยินแบบนั้นมองว่าครูเนี่ยลุแก่อำนาจ
ใช้คำนี้เลยนะครูลุแก่อำนาจทำเกินกว่าเหตุ
เลยส่งข้อความไปถามครู บอกว่าเนี่ยมันจะผิดจะถูกยังไง
ครูไม่ควรนะมาทำลายงานทำลายความตั้งใจของเด็กแบบนี้
ปรากฏครูนิ่งเฉยครับไม่ได้ตอบข้อความใด
วันนี้ครับหนึ่งสิงหาคมแม่บอกเดี๋ยวจะเดินทางไปเจอผอเลย
จะไปเจอกับผอโรงเรียนเพื่อจะพูดคุยหาทางออกในเรื่องนี้ต่อไป
อย่างไรก็ตามครับถ้าฝั่งคุณครูนะ
อยากจะชี้แจงกับเหตุการณ์นี้มาบอกทางไทยรัฐทีวีได้นะครับ ค่ะ